ใครที่ผ่านไปผ่านมาอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย
อยากให้คุณผู้ชมแวะอุดหนุนกันหน่อยขนมผิงแง้มประตูขาย
ทำไมต้องแง้มประตูเปิดแค่นี้เหรอ?
ไปแค่นี้เปิดเข้าไปขอซื้อขนมผิงหน่อยค่ะ
คุณพี่ขอซื้อขนมผิงหน่อย
ใช่ค่ะพิเศษไม่เหมือนใครต้องไปแวะซื้อขนมผิงของคุณอรวรรณประเสริฐทรัพย
หรือว่าแม่ติ๋ม อยู่ที่บ้านพักในตำบลกงอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย
ซึ่งขนมผิงแม่ติ๋มเป็นต้นตำรับจากนครขออภัยค่ะจากพระนครศรีอยุธยา
การันตีถึงความอร่อยเพราะว่าเขาคัดมาเป็นอย่างดีวัตถุดิบแป้งมันน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บไข่เป็ดเกลือและหัวกะทิ
ทำอย่างพิถีพิถัน ก็เลยได้ขนมผิงที่หอมฉุยกรอบอร่อยดูวิธีแบบ โบราณโบราณดีนะ อุ้ย
นี่ธรรมดาเขาขายแบบแง้มประตูแต่เขายอมเปิดให้ผู้สื่อข่าวของเราเข้าไปถ่ายทำแบบเปิดประตูเต็มที่เลยนะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าที่แง้มประตูขายไม่ใช่ไม่อยากต้อนรับลูกค้า
แต่ว่าขนมนี่ทำด้วยใจไม่เน้นพาณิชย์แต่ละวันทำเฉพาะตามออเดอร์ที่โทรมาสั่งเท่านั้น
ก็เลยคือไม่ได้เปิดหน้า ร้าน อ่าฮะ ไม่มีหน้า ร้าน ใช่ค่ะทำให้แต่ละวันขนมผิงประมาณสิบกิโลกรัมหรือเก้าสิบถุง
ขายหมดทุกวันเลยถุงละไม่แพงนะยี่สิบห้าบาทแต่ที่สำคัญต้องโทรสั่งก่อน
ไม่มีหน้าร้านหรือว่า อะชี้เป้าหน่อย
ไปบอกคุณป้าเขาก่อนไปบอกคุณป้าติ๋มก่อน
ว่า พรุ่งนี้ขอสองถุงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ มารับ ครับแง้ม ไปบอกคุณป้าหน่อย

เหมือนขนมต่างประเทศนะแต่ขนมผิงของเราเก่าแก่อร่อย
หอมแล้วแบบติดอยู่ในจมูกเลยกลิ่นดีมาก